ไม่เชื่อใช่ไหมว่าฉันไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น

ผู้ชายเนี่ยพูดแบบนี้คือผู้หญิงคงถาม

ฉันเอาแม่กุญแจล็อกของฉันเอาไว้เลย

แล้วมันเอาไม่ออกสิครับคุณผู้ชมฮะบวมเป่งเลยครับ คราวนี้ทำอะไร
เขาจะพิสูจน์ว่าเขาไม่ยุ่งกับใครอย่างนี้เหรอ?
สองวันที่ล็อกกุญแจอยู่

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับไปกับกู้ภัย
ไปช่วยเหลือเคาะร้ายนะฮะโอ้โห นี่ขนาดเราเบลอนะ
แต่ผมเชื่อว่าคนที่นึกภาพจินตนาการเก่งนึกออกนะ
เจ้าตัวมาโชว์บาดแผลที่อวัยวเพศบวมเป่งครับคุณผู้ชมฮะ
คือมันเป็นรอยรัดของไอ้แม่กุญแจสายยูน่ะ

ผมไม่รู้แต่น่าจะเจ็บนะ
ดูเขาเล่าเหมือนแบบเหมือนเขาไม่รู้สึกอะไร

คือเราเราเห็นภาพกันนะนักข่าวมันต้องเห็นแหละ
เห็นภาพบวมมากคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับร้องขอความช่วยเหลือเพราะมันเจ็บมันปวดอยู่
เอาออกก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอ

กุญแจเนี่ยนะ กุญแจนี้แหละครับ

เนี่ย พูดว่าอะไรนะลองดู ลองดู ไม่ให้ให้
ใช้สายตาดูว่าถ้ามันล็อกเข้าไปตรงนั้น

บอกว่าคือลูกชายเขาสติอาจจะไม่ค่อยดี
เคยรักษาอยู่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญาเข้าออกเข้าออกสี่รอบแล้ว
ตอนเกิดเหตุก่อเหตุเนี่ยก็ทำให้ตัวเองเจ็บตัวเนี่ย
วันที่แล้วแฟนของลูกชายมาหา
แล้วลูกชายก็บอกแสดงความจริงใจ
ผมไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเลยล็อกเลย
เอาหาแม่กุญแจมาแล้วก็ล็อก
นี่เป็นอุทาหรณ์ใครอย่าไปทำนะ

พยายามอยู่นานก็ไม่สามารถจะตัดกุญแจออกได้
นะครับแล้วมาคิดได้ว่าเอาลูกกุญแจมาขาย ดีไหม
แม่ก็เลยไปหาลูกกุญแจหาหาอยู่เจอ

คือลูกเธอย้ำว่าลูกชายสติไม่ดี

แต่ปกติถ้าไม่เสพยาก็ช่วยพ่อแม่ทำงานดี
แต่ถ้าเมื่อไหร่เสพแล้วก็สติมันจะหลุดแบบนี้

เขา ประชดชีวิตนะ
ก็คือว่าเขารอเมียเขาตั้งแต่หลายปีแล้ว

แล้วที่แม่แม่กุญแจติดไปได้ยังไงครับ อ๋อเนี่ยเมื่อวานแฟนเขาเมีย เขามา มา
มาหาลูกมารับลูกไปเที่ยวครับเขาก็เลยเดินบอกกันว่าเขารอเมียเขาอยู่นะ
เขาก็เลยไปหากุญแจมาจากไหนเราไม่รู้พ่อแม่ไม่ได้นอนกับเขาเนอะ
เขาก็ไปหามาเขาก็ล็อกล็อกเสร็จแล้วก็บอกแฟนบอกได้บอกแฟน
ว่าไม่ยุ่งกับผู้หญิงอื่นเหรอที่ล็อกนี่คือเหตุเพราะ บอกว่าไม่ยุ่งกับผู้หญิงอื่น
ใช่เขาไม่เคยยุ่งกับใครเนี่ยเขาล็อกไว้ของเขาเลย
ยังไงขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะคะแล้วก็
ถ้าเป็นภาษาสมัยนี้เขาบอกว่าอย่าหาทำ อย่าหาทำเลยค่ะ อ่าใช่ ฮะ